เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและต้องการจะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศครับ
ทูตานุทั่วประเทศต่างๆประจำประเทศสิงคโปร์รวมทั้งผู้ช่วยทูตทหารนักธุรกิจและคนไทยในสิงคโปร์จำนวนมาก
จัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด สิงหาคมนี้ โดยมีนางสาววิลาสินีจันวุฒิวงศ์นางสาวไทยประจำปี สองพันห้า
นำทีมรองนางสาวไทยเดินแบบชุดไทยพระราชนิยมและชุดผ้าไทยผ้าไหมไทยประยุกต์
นายทงชัยชาสวัสดิ์เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศสิงคโปร์เปิดเผยว่า
การจัดนิทัศกาลครั้งนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างสมเกียรติ
จากนี้ยังเป็นการต่อยอดผ้าไหมไทยและเครื่องประดับให้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ
พร้อมตั้งความหวังอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า จะมีการใช้ผ้าไหมไทยในสิงคโปร์มากขึ้น
ด้านนายอนุชาธีรคานนท์ผู้อำนวยการสถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการจัดงานในครั้งนี้ได้บรรยายพิเศษ
ถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ
ในการส่งเสริมผ้าไทยและประวัติผ้าไทยที่น่าสนใจ
ในงานยังมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยและเครื่องประดับสวยงาม
รวมทั้งนำช่างตัดเสื้อผ้าฝีมือดีของคนไทยไปพบกับผู้ที่สนใจโดยตรงด้วยครับ